มีผู้ท้าชิงสองคนคือเป็นผู้ดูแลตลาดเก่าดูแลมานานห้าหกปีแล้ว
เป็นขาใหญ่ของพัทยากับคนใหม่ที่มา
แล้วมีการเหมือนกับว่าจะต้องเกทับกันเรื่องของอำนาจต่างนานา
สุดท้ายค่ะวิ่งมาเอามีดแทงกลางอก
หลังจากนัดมาเคลียร์ปัญหากันแล้วเคลียร์ไม่รู้เรื่องนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ คลิปเหตุการณ์นาทีกลุ่มชายฉกรรจ์วิ่งตามทำร้ายร่างกายนายนราวิทย์โปร่งสูงเนินอายุ ห้าสิบสี่ ปี หรือเอมารีน อดีตนักต่อยมวยโชว์จนพลาดท่าล้มลงกับพื้น ก่อนกลุ่มผู้ก่อเหตุกระทืบซ้ำใบหน้าและหน้าอกหลายครั้ง ก่อนใช้มีดปลายแหลมแทงเข้าที่หน้า
จนเสียชีวิตท่ามกลางสายตานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เชียนดุลกิจเจ้าของร้านจุดเกิดเหตุเปิดเผยว่า
คืนเกิดเหตุนายบอยผู้ต้องหานายนิพนธ์และนายนิวัฒน์
รวมสามคนทะเลาะวิวาทกับผู้เสียชีวิต
บริเวณหน้าร้านเครื่องดื่มของนายบอย
ที่อยู่ใกล้กับร้านของตน
จึงเห็นนายบอยซึ่งสวมเสื้อสีน้ำเงินในคลิปวงจรปิด
วิ่งถือมีดปลายแหลมยาวเข้ามาแทงผู้เสียชีวิต

คือเขาทะเลาะมาจากข้างหน้า
แล้วก็พอดีนี่ร้านเขาเขาเลยมาทะเลาะกันที่นี่

แล้วก็ให้กาดผมไปห้ามเห็นไหม
พอห้ามเสร็จแล้วผมก็เดินมานั่งที่ตรงนี้

คุณหมอก็นั่งอยู่ตรงนี้หลายคนที่ตรวจ เอ ที เค
แล้วก็คนที่มีเรื่องกันเขามาขอโทษ

คือขอโทษที่ว่ามันมีเรื่องแถวนี้

แล้วทีนี้ร้านนู้นผมก็ไม่รู้ใครกันแน่

ขณะที่ธานีพรมดวงผู้บาดเจ็บเล่าว่า
ผู้เสียชีวิตโทรมาถามว่ารู้จักลุงป่องไหม

จึงตอบไปว่าไม่มีหน้าที่อะไรเป็นเพียงผู้เช่า
เขาบอกว่าจะไปทำร้ายพ่อผู้ก่อเหตุ
หลังจากนั้นนัดเคลียร์กันไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรกัน
ส่วนตนเองนั้นนั่งอยู่ด้านหน้าคลินิกเสริมความงาม
แล้วเขาเข้ามาจู่โจมทั้งเตะต่อยทำร้ายร่างกาย
ทั้งนี้ผู้ตายมีเจตนาจะไปคุยไปเคลียร์

แต่อาจจะมีประเด็นกันมาก่อน
เขาบอกว่าอ่าลุงป่องไปบอกว่าเอ่อ
ว่าคนผู้เสียชีวิตจะไปรุมทำร้ายฝั่งนู้น

ซึ่งซึ่งซึ่งมันก็จบไปหลังจากนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องแล้วแล้วที่
ลุงป่องเขาก็เป็นผู้เช่าในในตลาดที่นี่ครับ
ผมมารู้ทีหลังว่าเขานัดเคลียร์กันครับ

ก็เรื่องที่ว่าลุงป่องพูดว่าเขาจะมาทำร้าย
ผู้เสียชีวิตจะมาทำร้ายพวกเขาอะไรประมาณนี้ครับ
ผลประโยชน์มันไม่มีอยู่แล้วตรงนี้นะตอนนี้มันไม่มีแน่นอนครับอาจจะปัญหาส่วนตัวของของของของเขาที่ที่ที่เป็นจุดชนวนตรงนี้ครับ ตำรวจส
พัทยารวบรวมพยานหลักฐานทั้งคลิปโทรศัพท์มือถือกล้องวงจรปิด
และคำให้การประจักษ์พยานออกไม้จับผู้ต้องหาสามราย
คือนายบอยสุขีพลอายุสามสิบสองปี
นายนิพนธ์ประคองอายุ ยี่สิบสี่ ปี
และนายนิวัฒน์ประคองอายุห้าสิบปี

ร่วมกันพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะ

โดยล่าสุดจับกลุ่มตัวนายนิวัฒน์ผู้ต้องหา
ได้ที่ห้องเช่าติดตลาดที่เกิดเหตุ
เจ้าตัวให้การปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

นายบอยดูแลตลาดทรีทาวน์มานานกว่า หก ปี
แต่กลุ่มผู้ตายพยายามเข้ามาดูแลแทน
จึงเกิดมีปัญหากันก่อนนัดเคลียร์ใจกัน

โดยตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ต้องหาอีกสองคน
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป